สถานีกลางบางซื่อ โหเป็นมีมเยอะมาก ไวรัล ดูเดือด
มีคนเอาชื่อพี่มดดำไปเขียนบ้างยังเป็นมีมอะ ประชาชาตันเจริญ ประเด็น
มันอยู่ที่ว่าเขาบอกค่าออกแบบล้านหนึ่งใช่ไหมกี่ล้านนะ

ไม่ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าคือไอ้การออกแบบ
มันมีหลายราคาก็จริงแต่คือมันก็เป็น
เขาเรียกว่าอะไรอะค่างานคือค่าแบบ
ค่าไอเดียค่าความคิดสร้างสรรค์ที่มันเป็นลิขสิทธิ์ของแต่ละคน

แต่แบบหลักพันหลักหมื่นมันก็มีเหมือนกัน

แต่หลักแสนหลักล้าน ไม่ไม่เคยเจอไม่ไม่รู้อันนี้หนูไม่รู้อาจจะมีก็ได้อันนี้หนูไม่รู้
อาจจะเป็นตัว มันไปแพงตรงไหนอะแม่

ถูกต้องไหมล่ะ แล้วก็ขายโฆษณาด้วยแป๊บเดียวคืนทุน อ่าฮะ
ไม่แต่มันเขาเรียกว่ามันไม่คลาสสิกหรือเปล่า

กลับไปยุคเลโทอีกแล้วดูดิ จริง
ไม่อยู่มาสิบวันเต็มที่หนูใส่มาเต็มที่เดี๋ยวจะตอบให้
คือหนูก็พยายาม เพราะว่าหนูผ่านทุกวัน ถ้ามาจากแจ้งวัฒนะเราก็มาไทยรัฐอะหนูจะผ่านตรงนี้ทุกวัน มันชั่วโมงนี้มันไม่ต้องคลาสสิกอ่าฮะ
แล้วจะเห็นชัดเนอะเออมันจะเห็นชัดสวยนะ
ถ้ามุติเป็นจอใหญ่อะ แล้วปล่อยขายโฆษณาด้วยอะ โห
แล้วอีกหน่อย ก็จะไปปล่อยแต่มันเป็นของรัฐทำไมไปปล่อยขายโฆษณาไหม

อืมเอาแล้วเข้ารัฐแล้วใครใช้ล่ะ

หรือถูกจะอะไรก็แล้วแต่เขาก็บอกว่าเหมือนกับหลายหลายจุดอะ
เขาก็ทำกันแต่โอเคเราก็รู้ว่าพูดง่าย
แต่เวลากฎเกณฑ์ทั้งหมดมันไม่ง่ายที่เราพูดหรอกถูกต้อง

มิ้นเข้าใจว่าที่เขาค่าออกแบบเนี่ยไม่น่าอาจจะไม่ใช่แค่ป้ายชื่อเฉย
แต่เพราะมันมีออกแบบโลโก้ใหม่ของรอฟทด้วย

อาจจะเป็นโลโก้อันนั้นที่ที่รวมอยู่ในค่าออกแบบ
รวมถึงโครงสร้างที่ต้องยึดป้ายด้วย
แล้วก็มีค่ากระจกอีกที่อยู่หลังป้ายด้วย
ก็ต้องเปลี่ยนอีกก็ต้องทำใหม่อีก

คือในที่สุดวันนี้กระแสไม่ว่าจะเป็นเด็กปฐม
เอาจริงนะงงมากก็ยังเอาไปเล่น
อืมใช่ เป็นเราเราก็ถอย
วันนี้เขาถอยจริงฮะสามสิบสามล้านประชาชนมองกันเลยว่า

เขาบอกโดยการรถไฟแห่งประเทศไทยเขาโพสต์ชี้แจงว่า
กรณีที่มีการวิภาควิจารณ์การเปลี่ยนป้ายชื่อ
สถานีกลางบางซื่อนะครับ
เป็นสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
ต้องใช้งบประมาณถึงสามสิบสามล้านบาท
ก็ยังถูกวิภาควิจารณ์กันอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดการรถไฟแห่งประเทศไทย
ได้มีหนังสือด่วนที่สุดนะฮะ

ถึงบริษัทยูนิคเพื่อแจ้งเรื่องระงับ
หรือย้าย จัดหา ติดตั้งงานก่อสร้างปรับปรุงป้าย อืมฮะ

แล้วก็ตราสัญลักษณ์รถไฟแห่งประเทศไทยออกไปก่อน
แล้วก็จะแจ้งให้ทราบในเวลาต่อมา

ค่ะ ครับผม สองด้านหมายความว่า
ด้านหน้ากับด้านหลังนะ อ๋อ

ค่าออกแบบที่ทำไปแล้วอะไรไปแล้วล่ะ

ใช่ใช่ทุกคนพูดอย่างเงี้ยเหมือนกัน

แต่งานที่มันดำเนินการออกแบบเสร็จไปแล้วหรืออะไรอย่างนี้
แล้วมันค่าใช้จ่ายตรงนั้นมันจะยังไง

ตรงนั้นมันก็มันก็คงไม่ได้เป็นกระแสสังคม
ถึงแบบหลักสิบล้านหรืออะไรอย่างนี้
แต่ปรากฏว่าวันนี้กระแสสังคมเขาว่าสามสิบสามล้าน
จริงเหรอ เพราะว่า อืม
แล้วความจำเป็นจะต้องเปลี่ยนด้วยจริงเหรอ
บางทีเขาถามว่าสามสิบสามล้าน

คือคนถามสูตรว่าเปลี่ยนชื่อแล้วประชาชนได้ประโยชน์ไหม หรือแม้กระทั่งเขาบอกเขา
มีการย้อนกับการรถไฟเนี่ยขาดทุนมาตลอดนะ อย่าลืมนะ อืม ว่าสามสิบสามล้านเนี่ยยังคุณยังขาดทุนอยู่เลยคุณเอาไปเงินไป
จ่ายทำไมสามสิบสามล้านอย่างนี้หรอ จริงๆเขาทำได้ทำเป็นโครงการไปเลยเนาะ อืม แต่เขา ใช่
เนาะประกวดตั้งชื่อไปเลยเนอะ
ฮะประกวดตั้งชื่อสถานีไปเลย
เขาเป็นชื่อพระราชทานแต่อันนี้หมายถึงว่า
ให้เป็นแลนด์มาร์ควันนี้เราไปที่อะ

ที่มีแบบว่าทีดีออกมาปูซานมีแล้ว

เพราะอีกหน่อยสถานีกลางบางซื่อเนี่ย

แล้วเราก็รอว่ารถไฟความเร็วสูง
ซึ่งตอนนี้เรามีแบบปานกลาง ในอนาคตเนี่ย หัวจรวด
เราจะต้องมีรถไฟความเร็วซึ่งเขาก็สร้างไว้เผื่อไว้อยู่นะ
ถ้าอีกหน่อยนักท่องเที่ยวมาหรือแม้กระทั่งมาจากสนามบินปุ๊บ
เรามาจุดที่นี่แล้วเป็นแลนดมาร์คที่เขาถ่ายรูปกันไป
อย่างที่รัฐบาลชอบพูดว่าซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์ ให้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไปเลยไหม อืมครับ
มีจอ แอล อี ดี ยืดออกมาเลยให้คุณขับรถผ่านแล้วคุณน้ำลายยืดได้
ฝรั่งยังงงอยู่เลย ทางขึ้นอะมาถึงปั๊บเอ้า หยุดต้องไปลงลงบันไดข้างล่าง อ๋อ หยุด
เพื่อไปต่อรถเมย์แล้วไปอีกสถานีหนึ่ง แต่จริงเมืองนอกก็เป็นลูกฮ่องกงก็เป็น
ปวดหัวเหมือนกันแต่อันนี้ในอนาคตมันจะกลายเป็นจุดศูนย์กลาง
จริงอย่างที่เขาบอก center central อะไรนะ Central Station มันจะเป็น Central Station
จัดงาน exhibition นะ แล้วก็จัดแบบว่าคอนเสิร์ต ไม่ต้องเอารถมา มารถไฟกันหมด
ถ้าเป็นแบบว่าจุดศูนย์รวมหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ในอนาคตมันกำลังจะเกิดขึ้น
ถูกต้องนะครับเพราะสถานที่ใหญ่โตมากแล้วก็สวยมากด้วย
น่าจะเป็นแบรนด์มาร์คอันใหม่ของคนไทยเนี่ย
ก็เป็นได้นะครับสำหรับสถานการณ์ แต่ก็เข้าใจนะ
อย่างที่พูดพูดอย่างง่ายแต่เวลามันไปเปลี่ยนกฎหมายกฎอะไรอย่างนี้มันยากครับ
มันไม่ได้ง่ายเหมือนพูดเราคิดได้ทุกคนมีสิทธิ์คิดหมด
คนที่เขาคิดฉลาดกว่าเราก็มีแต่แบบด้วยข้อกฎหมายฉันว่ามันยาก
ด้วยเงื่อนไขข้อ จำกัดความ เป็น จริงในการทำเงื่อนไข ข้อ กฎหมายมันยากครับผม
แต่ก่อนหน้านั้นก็มีเรื่องราวของอุโมงไฟจำได้ไหมอุโมงไฟ
ที่แบบงบเก้าสิบกว่าล้านอะ อ่า อุโมงไฟ อ๋อ
ประดับไฟใช่ป่ะคะ ใช่ ที่ไหนอะ
นั้นก็ที่แถวรู้สึกว่าจะสนามหลวง
แบบว่าพอมีคนออกมาแย้งปุ๊บก็มีการระงับไปก็สามารถระงับได้
ก็ก่อนหน้านั้นก็ในเสาไฟกินรีก็ยัง เสาไฟกินรี ยังไม่จบนะลูกเสาไฟกินรี ยังไม่เห็นจบ มันก็ยังอยู่นะมันก็ยังอยู่ บางพื้นที่มีโครงการจะสร้างเพิ่มด้วยนะ ใช่แล้วของ ใช่ครับ
สร้างเพิ่มไปแล้วแล้วก็อนุมัติเรียบร้อยแล้วด้วย นะฮะเสาไฟกินรีที่ อืม
สมุทรปราการ เออหนูก็เห็นก็เห็นไหมมันก็เนาะปีนึงก็เปิดงบปี ใช่ครับ ไม่หรอก

เอกชนร่วมมือ ลงเงินเองนะ

แค่สร้างพญาศรีสัตนคราชตรงนครพนมปุ๊บอะ

ไฟล์บินแบบเต็มโรงแรมเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย